คู่ของคุณเต้ยจรินพร
อันนี้ก็เลิกลากันไปแล้วนะคะกับอาเล็กธีรเดชคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดนะฝ่ายหญิงออกงานอีเวนต์ค่ะ
นักข่าวเนี่ยก็เจาะไมค์สัมภาษณ์ถึงสาเหตุของรักล้าวนะคะ
บอกว่าเป็นการตัดสินใจร่วมกันของทั้งสองฝ่าย
แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องมือที่สามแน่นอน
ส่วนประเด็นที่ถูกตั้งข้อคอรหาว่าแฟนคนต่อไปของเธอนะ

เจ้าตัวยืนยันค่ะว่าเลือกคบคนที่นิสัย
ไม่ใช่คำจำกัดความว่าเป็นไฮโซค่ะ
คือประเด็นไฮโซค่ะสำหรับเต้ยอะ
ไม่รู้ว่าอะไรคือคำจำกัดความของคำว่าไฮโซ

ถ้าเกิดว่าเต้ยจะทำความรู้จักใคร
หรือว่าจะคบกับใคร
ประเด็นที่สำคัญมากกว่าคำจำกัดความนี้
มันคือคุณค่าของความเป็นคนของคนคนนั้นมากกว่า
ตอนนี้เหมือนคนจะมาพุ่งประเด็นไปว่าแบบ
จะต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยเป็นอย่างนั้นแน่เลย
ซึ่งเหมือนแบบโดนทำนายอนาคตอะไรอย่างนี้
แต่ว่าณตอนนี้มันไม่มีใครเข้ามาจริงค่ะ
ในอนาคตคนที่เข้ามาจะเป็นใคร
จะเป็น คำจำกัดความคืออะไรอะไรอย่างนี้
โซไม่ไฮโซจะเป็นในวงการนอกวงการ
คือไม่มีทางไม่มีใครรู้แน่

อะไรก็คาดเดาไม่ค่อยได้เดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะจ๊ะ
ส่วนเรื่องของการสูญเสียคุณพ่อของนางเอกสาวคุณแต้วณฐพรค่ะ
ในฐานะเพื่อนสนิทเต้ยบอกว่าเชื่อว่าแต้วแล้วก็ครอบครัวนะ

ต่างก็ส่งกำลังใจให้อย่างเต็มที่เลยค่ะ
ยอมรับเลยว่าพี่แต้วเข้มแข็งมากจริงค่ะแล้วก็

แม่นิดพี่เต๋าเองก็ดีขึ้นทุกวันค่ะ
หลักแล้วครอบครัวพี่แต้วได้กำลังใจดีมากอยู่แล้ว เออนะคะ
นี่แหละเพื่อนกันนะเราก็ดูว่าเขาจะเป็นกำลังใจให้